ตำรวจตรังเตรียมเรียกพ่อเลี้ยงโหดที่ทำร้ายลูกเลี้ยงวัยเก้าขวบมาดำเนินคดีนะครับ
โดยจะออกหมายเรียกนะครับหากไม่มาตามหมายเรียก
จะขออนุมัติศาลออกหมายจับทันทีนะครับตอนนี้สอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้ว
แล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นกับพ่อเลี้ยงโหดรายนี้สองข้อหาด้วยกัน

ร่องรอยบาดแผลตามตัวของเด็กชายวัยเก้าขวบนักเรียนชั้นป สี่
เกิดจากการทุบตีของนายหมัดไม่ทราบนามสกุลซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
โดยล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพื้นที่ตำบลไม้ฝาดอำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง
หลังมีพลเมืองดีแจ้งว่าเด็กชายคนดังกล่าวถูกพ่อเลี้ยงจับล่ามโซ่
พร้อมทั้งทำร้ายร่างกายจนเป็นแผลไปทั้งตัวมีสภาพที่น่าสงสารเป็นอย่างมาก
เด็กชายรายนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เคยขอเงินพ่อเลี้ยง
ซื้อขนมและตัดผมแต่พ่อเลี้ยงไม่ให้จึงขโมย
เมื่อกลับบ้านมาจึงถูกพ่อเลี้ยงล่ามโซ่ตรงข้อเท้า
และตีด้วยไม้ไผ่ผ่าซีก จึงร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด
แต่พ่อเลี้ยงก็ไม่หยุดตีและไม่มีใครช่วย
กระทั่งไม้หักถึงได้หยุดตีส่วนผู้เป็นแม่
ก็ได้แต่นั่งร้องไห้เพราะมีปัญหาทางสมอง

ก่อนหน้านี้ตัวเองโดนตีมาแล้วหลายครั้ง
และเคยถูกตีด้วยสายไฟหลังออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน
ตอนนี้จึงรู้สึกหวาดกลัวไม่อยากกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้ว

หลังจากนี้จะไม่ให้หลานกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้ว
เพราะเกรงว่าจะถูกทำร้ายอีก
ครั้งนี้ถือว่าทำกับเด็กเกินไป

ต้องส่งหลานไปฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ส่วนเรื่องคดีความนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
และยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับนายหมัดให้ถึงที่สุด
ไม่กล้าไปห้ามอะค่ะ เพราะว่าเรื่องครอบครัวเขา คนข้างๆเขาก็รู้ก็เห็น แต่ว่าเขาช่วยเหลืออะไรไม่ได้ คนนี้พาไปหาหมอ ถึงคนนี้มา ถึงกับมา
บอกป้าว่าไอ้หลานนี้ถูกตีถึงพา

ไง นั่นพอเขามาตามแล้ว

อนามัยพอไปอนามัยแล้วหมอเขาว่า ต้องส่งน้องไปโรงพยาบาล ไปบางที่ ไปนั้น หมอเขาว่าน่าจะฟื้นฟูจิตใจของน้องเขา
สุดวันนี้พันธ์ตำรวจโทฉันทลักษณ์จันวดี

สพศิเกาได้สอบปากคำเพิ่มเติมเด็กรายนี้แล้ว
หลังส่งตัวไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาลสิเกา

พร้อมทั้งได้เรียกตัวญาติของเด็กมาสอบปากคำเพิ่มเติม
โดยมีการสอบพยานไปแล้วสองปาก
ส่วนแม่ของเด็กนั้นไม่สามารถสอบปากคำได้

หลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน
ส่วนผลตรวจร่างกายของเด็กต้องรอประมาณ สองถึงสาม วัน
พร้อมทั้งได้ส่งตำรวจชุดสืบสวน

คาดว่าน่าจะหลบหนีไปภูมิลำเนาเดิม
ที่อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี
เบื้องต้นได้ออกหมายเรียกไปแล้วสองครั้ง

พรุ่งนี้จะขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับทันทีในสองข้อหา
คือทำร้ายร่างกายและกระทำความรุนแรงต่อบุคคลในครอบครัว